โอเคครับ อะผมจะมีเรื่องมาบอกนะ คืออย่างนี้ครับ คือ ตัวผมเองอะวันนี้ผมไปถ่ายรายการมานะครับ ก็คือ เอ่อรายการโหนกระแสกับข่าวเที่ยงนะฮะ ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ผมเองเนี่ยไปลงเสียงนะฮะที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง นะครับ สตูดิโอแห่งนั้นเนี่ยชื่อว่าซีนซาวนะครับ
อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ นะครับอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ ผมอะไปลงเสียง เอ่อให้กับหนังโฆษณาตัวหนึ่งซึ่งผมเองอะเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับ แล้ว วันนั้นเองเนี่ย บังเอิญว่าผมอะ ได้ไปเจอกับทางผู้กำกับ ซึ่งเป็น ผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าผู้กำกับท่านนั้นเนี่ยนะฮะคือเพิ่งจะแจ้งผมมาเมื่อสักครู่นี้ครับ

องเนี่ยท่านมาที่ช่องสาม แล้วตัวท่านเองเนี่ยนะครับเอ่อก็ ก็จำเป็นต้องขึ้นมาถ่ายรายการที่บนตึกกับผม นะฮะก็คือจะถ่ายรายการชื่อว่าโหนกระแสแต่เช้า แล้วปรากฏว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับ เอ่อผมเองเนี่ยได้มีการตรวจอยู่แล้วผมตรวจแบบเนี้ยโดยการใช้ชุด Antigen Test เนี่ยในการตรวจมันประมาณสักสามเดือนกว่าละ ใครจะขึ้นตึก

ไม่ได้เจอท่านนะครับ คือท่านมาข้างล่างตึกก่อนขึ้นตึกตรวจแล้วก็เลยเชิญทั้งสามคนเนี่ยกลับไปก็นิมนต์ท่านกลับไปสามคนหลังจากนั้นท่านมีการไปตรวจ พี ซี อาร์ อีกทีหนึ่งปรากฏว่าติดทั้งสามคนนะฮะคือพระอาจารย์สมปองแล้วก็คนติดตามแล้วก็คนขับรถ นะครับสามคนนี้ติด หลังจากนั้นตัวผมเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่ห้องบันทึกเสียงที่ทาวน์อินทาวน์ชื่อว่าซีนซาวเนี่ยนะครับ
ไปอัดเสียงนะฮะทีเนี้ยในในห้องบันทึกเสียงเนี่ยก็จะ มันจะมีแบ่งเป็นสองสองฝั่ง นะฮะฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นห้องเก็บเสียง ถ้านึกออกจะเป็นห้องเก็บเสียงนะครับแล้วแล้วตัวผมเองเนี่ยจะอยู่ในห้องเก็บเสียง นะฮะแล้วผมเนี่ยก็จะถอดหน้ากากซึ่งในนั้นผมอยู่คนเดียวนะ ผมอยู่คนเดียวนะผมถอดหน้ากากออกนะฮะแล้วผมเองเนี่ยก็ลงเสียง พากย์เสียงโฆษณาของผมเอง นะฮะก็เป็นโฆษณาตัวหนึ่งเดี๋ยว

จะมีผู้กำกับ หนังโฆษณาตัวนี้นั่งอยู่ด้วยอยู่ในห้องนั้นนะครับซึ่งเป็นห้องที่กว้างพอสมควรนะฮะกว้างพอสมควรเอ่อผมอะใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นทุกคนใส่หน้ากากอนามัยหมด ผู้กำกับก็ใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมก็เข้าไปถึงก็ผมก็ไปยืนก็ยืนคุยถึงเรื่องของพระมหาสมปองเล่าให้เขาฟังว่าเมื่อกี้ผมเจออะไรมาบ้างผมอยู่ในห้องนั้นประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาที
ไม่เกินนี้ แล้วผมอะ ก็กลับออกมากลับบ้าน ก็ใส่หน้ากากอนามัยต่างๆนานาเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กลับไป เสร็จปุ๊บปรากฏว่า วันนี้นะฮะเมื่อตอนประมาณสัก สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะฮะผมก็ได้รับโทรศัพท์นะครับ แจ้งเข้ามาบอกว่า ผู้กำกับท่านนั้นน่ะนะฮะหลังจากที่เขาเจอผมไปแล้วในวันที่เก้าคือวันศุกร์นั้นน่ะ ตอนกลาง

ได้รับเชื้อโควิดมานะครับเขาก็เลยโทรมาแจ้งผมวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมได้มีการปรึกษาทางอาจารย์หมอหลายๆท่านแล้วนะครับอาจารย์หมอก็บอกว่าโอเคไอ้เรื่องของการติดเนี่ยก็โอกาสถามว่าน้อยไหมก็คือน้อยเพราะผมใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นตัวผู้กำกับเองก็ใส่หน้ากากอนามัยด้วยแล้วผมเจอเขาแป๊บเดียวแต่ก็

ผมเจอเขาเนี่ยวันที่เก้าวันศุกร์ถูกไหมฮะ วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหมฮะวันนี้คือสิบสองนะ สิบสาม สิบสี่ วันที่สิบสี่ผมจะไปตรวจ พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งว่าผมได้รับเชื้อหรือเปล่า นะครับก็หวังในใจว่าจะไม่ได้รับเชื้อนะฮะเพราะผมเองก็ดูแลตัวเองที่สุดแล้วนะใส่หน้ากากอนามัยอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเพราะฉะนั้นก็เลยมาเรียนแจ้งตรงนี้นะครับว่า ผมเองเนี่ยอาจจะขออนุญาต

ก็ถึงจะได้เจอกันอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบสามอีกทีหนึ่ง นะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวหลังจากเนี้ยนะครับผมพยายามจะเช็คตัวเองเรื่อยๆนะครับ ส่วนคนที่ทำงานกับผม ถือว่าเป็นวงสองผมเป็นวงหนึ่งแต่ผมยังไม่ได้รับเชื้อนะ เอ่อ วงสองเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องกักตัวนะครับยังทำงานได้ตามปกติจนกว่า
จะได้รู้ว่าผมเนี่ยรับเชื้อหรือเปล่าถ้าผมรับเชื้อวงสองก็ต้องก็ต้องกักตัวมันจะเป็นลูปแบบนี้นะครับอันนี้คือตามมาตรการนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยมาแจ้งให้ฟังว่า ไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดว่าผมผมไม่ได้ไปทำโหนกระแสหรือไม่ได้ไปทำข่าวใส่ไข่หรือไม่ได้ไปทำข่าวเที่ยงนะครับ ก็เลยมาแจ้งให้กับทุกๆคนได้รับรู้ด้วยเราจะได้รู้พร้อมๆกันนะว่าผมอาจจะต้องกักตัวนะครับ

ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ คือตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันแหละว่าเอ๊ะแบบ หรือเราจะไปทำงานต่อไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่าถ้าเกิดผมไปทำงานเนี่ย มันก็ก็คงจะไม่ค่อยจะยุติธรรมกับ กับคนอื่นๆที่ผมเคยนำเสนอข่าวไปเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคุณไปเจอคนที่เสี่ยงเอ้ยคนที่เป็นโควิด

ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้าเกิดตัวเองเป็นขึ้นมาแล้วมันจะยิ่งยุ่ง เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับผมก็ถึงมาแจ้ง เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าเอ่อเหตุ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นผมก็ไม่ไม่ได้โทษใครนะครับไม่ได้โทษผู้กำกับ ไม่ได้โทษใครเลยเพราะว่าเขาก็ขอโทษผมนะ ผมก็เข้าใจในบริบทที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมเองอะ บอกตรงๆผมพยายามเซฟตัวเองอย่างมากที่สุดละ นะฮะเพราะที่

ข่าวไปเจอคนนู้นคนนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ดู แปลกๆว่าผมเป็นเป็นเป็นคนที่ถือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสี่ยงสูงก็ได้เพราะไปเจอคนที่เป็นโควิดมานะครับ เนี่ยแหละฮะก็ก็โอเคมามาแจ้งข่าวให้ฟังกันแล้วกัน นะครับว่าทั้งหมดเป็นแบบนี้เดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ยที่ไลฟ์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะมีการติดต่อไปที่ข่าวใส่ไข่แล้วก็จะอธิบายให้เขาฟังว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็คงจะ

ต่อไปแต่เบื้องต้นน่ะผมขออนุญาต แจ้งตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าผมอะจะขออนุญาตหายไปประมาณสักสิบกว่าวัน นะฮะ เพื่อเป็นการรับผิดชอบกับตัวเองด้วยกับคนอื่นๆด้วยนะครับแต่ผม วันนี้ผมยืนยันว่าที่ผ่านมาผม save ตัวเองเต็มที่ใส่หน้ากากสองชั้นล้างมือตลอดเวลาเหมือนที่ผมเตือนทุกคนเลยแต่ในเมื่อผม
ได้ในการที่ผมไปเจอคนอื่นที่เขาเป็น และเขาก็ไม่รู้เขามาเจอเรา เราก็ต้องกักตัว นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีความคิดแบบนี้เหมือนกันนะ สำคัญนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเราเองจะได้รับเชื้อจากเขาหรือเปล่า แล้วพอเราไปเจอคนอื่นเดี๋ยวไปปล่อยต่ออย่างเงี้ย หนึ่งบุคลากรทางการแพทย์เองเขาจะยิ่งลำบากเข้าไปอีกนะครับ แล้วสองเองเนี่ย ตัวเพื่อนร่วมงานของเราเองก็จะยิ่งลำบากเข้าไปอีก
จำเป็นนะครับ อะโอเค มีใครอยากจะถามอะไรไหม ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆคนที่บอกว่าก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอบคุณนะครับ
นะครับก็หลายคนก็บอกเนี่ยตอนนี้เพื่อนๆที่ดูอยู่ก็ ก็ส่ง ไลน์เข้ามานะครับบอกว่าไม่เป็นหรอกไม่น่าเป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ก็ผมก็เชื่อผมคงไม่เป็น นะครับแต่มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะจะบ่งบอกได้นะครับก็ รอดูอาการแล้วก็เดี๋ยวอีกสองวันก็ไปไปตรวจ
ซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ ถามว่าวันนี้ ตอนรู้ว่ามีจะไปเจอไปเจอคนที่ติดโควิดมาตกใจไหม โคตรตกใจเลย โคตรตกใจเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราแบบ save ตัวเองมากมากมากมากเลยอะแล้ว คือคิดดูแล้วกันขนาดแบบ ทำโหนกระแสที่ช่องอะคนจะขึ้นไปบนช่องอะ ยังต้องแบบเจอ
Antigen test ต้องทุกคนต้อง swab swab swab swab อะไรอย่างเงี้ย คือต้องตรวจไม่งั้นไม่ให้ขึ้น ไม่ให้เจอ แล้วอยู่ดีๆอะดันไปเจอข้างนอกอะ คิดดูดิ ฮะก็ก็ทำอะไรไม่ได้นะมันก็มันก็อยู่ในสถานการณ์ที่ทุกคนก็เดือดร้อนแล้วก็ลำบากเหมือนกัน นะครับ
อืม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงฝากด้วยแล้วกันนะโหนกระแสนะกับข่าวเที่ยงแล้วก็แล้วก็เอ่อเอ่อข่าวใส่ไข่ นะครับก็ฝากด้วยแล้วกัน อือฮึ อะโอเคเนอะผมก็พูดมาสักพักหนึ่งแล้วนะมีใครอยากจะถามอะไรไหม ใครอยากจะพูดอะไรไหมฮะ ถามผมได้นะเพราะนานๆผมจะมาไลฟ์ทีธรรมดาผมไม่ค่อยได้ไลฟ์ผมไลฟ์ไม่ค่อยเป็นด้วยแล้วไม่ค่อยได้เล่น Facebook ด้วย ขอบ
คุณนะฮะสำหรับกำลังใจนะครับ
ก็มีคนส่งข้อความมาในไลน์ผมเต็มเลยตอนเนี้ย
แต่ถามว่าแบบจริงๆอะอยากจะอยากจะทิ้งรายการไปไหมก็ก็ไม่อยากทิ้งหรอกเพราะว่ามันก็ ใช่ไหมมันก็เราก็เราก็กำลังแบบทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเมื่อมันมันเป็นแบบเนี้ย
เราก็จำเป็นที่จะต้อง ต้องรับผิดชอบสังคมด้วยเหมือนกันส่วนหนึ่งอะนะฮะ

อ่าโอเคก็มีใครจะถามอะไรไหมอะ
ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะจะออกแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปบอลคู่เมื่อคืนเชียร์ทีมไหนครับ ผม ผมเชียร์อังกฤษฮะ

หวังว่าคงจะ ได้แชมป์กับเขาบ้าง

ขอบคุณทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่เอ่อ
ส่งกำลังใจเข้ามาให้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เป็นโควิดนะ
ผมแค่มาบอกให้ฟังว่าผมต้องหยุดงานไปสิบกว่าวัน เพราะว่า
เอ่อผมจำเป็นต้องกักตัว นะครับเพราะว่าไปเจอคนที่เป็นโควิดมา
ไปอยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ห้องที่เขา เขาเอ่อลงเสียงนะครับ แล้วผมเองก็แต่ผมใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ

แต่ว่าวันนั้นน่ะ เป็นวันที่เขายังไม่ได้มีการประกาศนะครับว่าให้รวมกลุ่มแค่ห้าคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็ก็แน่นอนว่า สุดท้ายพอเราต้องไปเจออะเราก็จำเป็นที่ต้องดูแลตัวเองนะครับแล้วก็แล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา นะฮะ แล้วก็กักตัว ครับ
โอเคเนาะขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ อ่าฮะ อะนะ โอเคเนาะ งั้นผมออกก่อนนะมันออกยังไงอะผมทำไม่เป็นอะ มันต้องไปกดที่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ อ๋อมีคำว่าเสร็จสิ้นอยู่ข้างข้างๆเนอะ โอเคนะขอบคุณนะครับก็มาแจ้งข่าวให้ฟังนะครับก็หายไปประมาณสักไม่โหนกระแสยังมีอยู่
คุณอ้ำเบลเบลเลซ่าอะไรเนี่ยนะโหนกระแสยังมีอยู่นะ แต่ว่าพี่อาจจะยังไม่ได้ไปทำประมาณสักสิบวันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นพี่หมวยทำนะครับ
ฝากพี่หมวยด้วยนะ ฝากพี่หมวยด้วยนะครับ ยังไงติดตามดูโหนกระแสด้วยนะ นะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไงเจอกันอีกสิบวันข้างหน้าเนอะ
โอเคเนอะเดี๋ยวมีข่าวคราวอะไรเดี๋ยวจะส่งข่าวไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีนะครับ เจอกันนะครับ